คุณผู้ชมคะมีครอบครัวของผู้เสียชีวิตมาร้องสื่อค่ะ
บอกว่าอยากจะขอความเป็นธรรมให้สื่อช่วยตามเรื่องให้หน่อย
อยากจะให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้
เพราะว่าลูกเขานะคะอายุสามสิบเจ็ดเป็นผู้ชายนะคะ
อยู่ดีก็เสียชีวิตเมื่อยี่สิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แล้วก็ลักษณะการเสียชีวิตเนี่ยเหมือนกับถูกทำร้ายร่างกาย
เพราะว่าตามตัวมีบาดแผลเต็มไปหมดเลยค่ะ
แต่ยังไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
นี่คือคุณพ่อค่ะคุณพ่อของผู้เสียชีวิตค่ะ
คุณพ่อแสงวารารำอายุห้าสิบสองปี
เป็นคุณพ่อของนายศรีไพรวารารำอายุสามสิบเจ็ดปี
นายศรีไพรเนี่ยเสียชีวิตเมื่อยี่สิบสองกุมภาพันธ์
ทางครอบครัวก็เลยมาร้องสื่อว่าช่วยตามเรื่องให้หน่อย
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ที่บ้านเขาคอกอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำ
เป็นสถานที่ตั้งศพของนายศรีไพร
ชาวบ้านไปร่วมงานศพกันเยอะเลยค่ะ
ตัวคุณพ่อเนี่ยบอกว่าลูกชายออกจากบ้านไปกับผู้รับเหมา

ไปทำงานก่อสร้างที่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลบบุรี
หลังจากนั้นคุณพ่อรู้ข่าวจากลูกสาว
ว่าลูกชายเนี่ยนายศรีไพรเนี่ยหายตัวไป

แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นอะไรมากอะนะคะ
มารู้อีกทีลูกชายเสียชีวิตนะคะยี่สิบสองกุมภาพันธ์
พ่อบอกว่าพอไปดูศพลูกชายเนี่ยนะ

หน้าผากเนี่ยแผลลึกเลย

ที่เท้ามีรอยเหมือนกับโดนลากไปด้วย

นางสาวนิพาวารารำเล่าให้ฟังว่าพี่ชาย
หายไปจากแคมป์คนงานก่อสร้าง
ทุ่มยี่สิบกุมภาพันธ์

ก็เลยโพสต์แจ้งคนหายในเฟซบุ๊ก
สักพักไม่มีใครให้ข้อมูลเพิ่ม
น้องสาวบอกไม่ไหวแล้วแจ้งความดีกว่า
ไปแจ้งความสพพัฒนานิคม

บอกว่าเจอคนหน้าตาเหมือนที่เธอโพสต์ไว้

จึงรู้ว่าพี่ชาย

เป็นแบบมีชีวิตแบบสะบักสะบอมอะแผลเต็มตัวไปหมดเลยอะค่ะ ผมเรียกรถโรงพยาบาลแล้วครับ

โรงพยาบาลสมเด็จพระนารายมหาราช

ไปถึงก็อยู่ในขั้นวิกฤตแล้ว
เชื่อว่าพี่ชายต้องถูกทำร้ายแน่นอนนะครับ
ในเหตุการณ์นี้เพราะจุดที่มีคน

ห่างจากแคมป์คนงานถึงสิบกว่ากิโลเมตร มากเลยค่ะ สิบแปดกิโลค่ะ ไม่เชื่อว่าจะคือคือไม่น่าจะไปเองได้ มาค่ะพี่ไม่น่าจะเดินไปเองได้เพราะว่ามีแค่กางเกงขาสั้นแล้วก็เสื้อก็ไม่ได้ใส่ด้วยค่ะ รองเท้าก็ไม่ได้ใส่ก็เขาถ่ายรูปมาให้

ท่อช่วยหายใจอยู่ค่ะ คือก่อนหน้านี้ที่ที่ใส่ ไม่รู้สาเหตุว่าไปง่ายไม่ง่ายพอไปเจออีกทีก็เห็นสภาพแบบ

นายศรีไพรออกจากบ้านที่บุรีรำ
ไปทำงานก่อสร้างที่ลบบุรี

ก็โพสต์ตามหาทางเฟซบุ๊ก

นายศรีไพรมาให้น้องสาวดู
สภาพก็คือสะบักสบอมเหมือนถูกทำร้ายร่างกาย
แล้วก็มีกู้ภัยมาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล
ก่อนที่รุ่งเช้ายี่สิบสองกุมภาพันธ์

ซึ่งทางญาติญาติเนี่ยบอกว่าปรึกษากันหมดแล้ว
กว่าจะมีความคืบหน้าความชัดเจนทางคดี
ว่าใครมาทำร้ายเสียชีวิตเพราะอะไร
เพราะว่าอย่างนี้ก็ถือว่าเขาก็ตายฟรี
ใช่ไหมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
แต่ว่าลากเขาไปทำร้ายแล้วก็ปล่อยเขาทิ้งไว้
กว่าจะมีคนไปพบแล้วก็ไปโรงพยาบาลแพทย์บอกวิกฤตแล้วเสียชีวิตแล้ว
อย่างนี้ก็ไม่ถูกต้องรอผลชนะสูตรจากแพทย์ด้วยนะครับ